คุณผู้ชมคะต่อเนื่องจากรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ประเด็นเรื่องของครูจอมทรัพย์ตกลงเป็นแพะหรือเป็นแกะ

ในส่วนของการจะรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมานะคะ

มันมีขบวนการรับจ้างรับผิดแทน
เดี๋ยวจะเร่งสอบสวนข้อเท็จจริงให้เร็วที่สุดค่ะ
พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นเจรตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้าทีมสืบสวน
การตรวจสอบคดีของนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
ที่ยื่นขอรื้อฟื้นคดีอาญาและสารรับคำร้อง
ในคดีที่ถูกดำเนินคดีฐานขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเมื่อปี สองพันห้า
เบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่าพนักงานสอบสวน
ฝ่ายนิติวิทยาศาสตร์ผู้บังคับบัญชาในระดับต่าง
ดำเนินการถูกต้องตามระเบียบ
ซึ่งสารเชื่อตามพยานหลักฐานและตัดสินคดี
โดยมีคำสั่งว่านางจอมทรัพย์มีความผิดจริง
คดีนี้ตำรวจพบว่ามีสิ่งผิดปกติหลายอย่าง
ที่ระบุว่าครูจอมทรัพย์เป็นแพ้
การดำเนินการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย

การได้มาของพยานหลักฐานบางส่วนไม่ถูกต้องที่สำคัญ
พบขบวนการรับจ้างรับผิด
โดยมีผู้ร่วมขบวนการประมาณ หก คนค่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่าครูจอมทรัพย์มีส่วนร่วมด้วยหรือเปล่า
นอกจากนี้นะคะตำรวจยังสอบปากคำอดีตสมาชิก
วุฒิสภาจังหวัดมุกดาหารในฐานะพยาน
ซึ่งคนนี้เป็นกุญแจสำคัญค่ะคุณผู้ชม

เนื่องจากว่าขบวนการนี้เคยจ้างวานให้ทำหน้าที่ทนายความ
แต่เจ้าตัวไม่รับทำ
ตำรวจเลยมั่นใจว่าสองวันเดี๋ยวทุกอย่างจะกระจ่างมากยิ่งขึ้นนะคะ
ขณะที่นางแพงศรีพ่อบำรุงอายุหกสิบปี
ชาวอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
ลูกสาวในเหลือพ่อบำรุงผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
ออกมาบอกแบบนี้ค่ะว่าเมื่อปี
มีคนอ้างว่าเป็นตัวแทนของนางจอมทรัพย์ที่ตกเป็นผู้ต้องหา
ไปเจรจาไปไกลเกลี่ยขอชดใช้ค่าเสียหายแต่ไม่ได้ทำผิด
แค่อยากให้ญาติไม่ติดใจเอาความแล้วก็ลงชื่อทำสัญญาเอาไว้ด้วย
แต่ว่าพอถึงวันนัดไม่มีใครไปจ่ายเงินตามกำหนดแล้วก็เงียบหายไป
จนสุดท้ายศาลมีคำพิพากษาให้ผู้ต้องหาจ่ายเงินชดเชย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
ซึ่งญาติก็พอใจไม่ขอเรียกร้องอะไรอีกแล้ว
แต่ถ้าหากจะรื้อฟื้นคดีก็พร้อมเป็นพยานพร้อมให้ข้อมูลตามความเป็นจริง
ทางญาติของผู้เสียชีวิตบอกแบบนี้นะคะ
ทางด้านของนายพงศาราตรีทนายความในฐานะคณะทำงานฝ่ายกฎหมาย
ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม กระทรวงยุติธรรมออกมาเปิดเผยว่า
ยังไม่มีการชดเชยเยียวยานางจอมทรัพย์เพราะว่าต้องรอผลและกระบวนการพิจารณาของศาลให้เสร็จสิ้นก่อนค่ะ
สิ่งสำคัญในการรื้อคดีตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญาถือเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ถูกดำเนินคดีได้แสดงความบริสุทธิ์ใจ
ไม่ให้ผู้บริสุทธิ์ตกเป็นเหยื่อในคดีอาชญากรรมแต่สุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานโดยศาลจะเป็นผู้ตัดสินค่ะ